ไปต่อกันที่คลิปที่โปรยเอาไว้คุณผู้ชมครับ
ไข่ปลาทะเลมันสวยมันดูสดดีจริง

โอ้โหฟองฟอดเลยคุณผู้ชมดูฮะ
ทุกคนคือเราซื้อไข่ปลามานะ

ฟองมันเยอะมากจนเราไม่กล้ากิน
ใครพอรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรหรือว่ามีความรู้อะไรอยากจะแนะนำ
ช่วยบอกเราหน่อยนะ สงสัยมากเลยขอบคุณล่วงหน้านะ
ฟองเยอะอย่างนี้ก็หวั่นใจเหมือนกันนะคุณนัทพงศ
นั่นน่ะสิครับผมเป็นคนชอบกินไข่ปลา
ผมก็ไม่เคยซื้อ มาแล้วเห็น ฟองฟอด ขนาดนี้คุณดูสิ ฟองมันเยอะมากจ

ใช่ฮะมันไม่ถึงขนาดนี้ครับถ้าเป็นฟองจากแบบอาหารทะเลนิดหน่อย

ครับเจ้าของคลิปก็กังวลใจอย่างที่บอกถามลงมาเลย นะคะ
บอกว่าเนี่ยมันฟองอะไรปรากฏว่าฟองมันเต็มเหมือนล้างด้วยผงซักฟอก
หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปครับ

บอกว่านี่น่าจะฟอร์มาลีนนะเธอที่มันอยู่ในไข่ปลาเนี่ย
ส่วนชาวเน็ตบางคนเห็นต่างบอกว่ามันเป็นฟองน้ำยาล้างจานหรือเปล่า
เจ้าของคลิปก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้ดู
คุณผู้ชมคุณวรพรเธอทำให้ดูด้วย
เธอตีฟองจากน้ำยาล้างจานให้ดูเลยนะนี่
ถ้าฟองจากน้ำยาล้างจานมันเป็นอย่างนี้
มันต่างจากฟองที่ล้างไข่ปลาเมื่อกี้ไหม
เออมันก็ต่างนะไอ้นี่มันสลายไปเร็วอะ

ค้างอยู่ในในอ่างล้างจานเยอะด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ

อาจารย์เจดเด่นดวงเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์เจตให้ความรู้เรื่องนี้บอกว่า
ฟ้องที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากสารเคมีนะ

ตามธรรมชาติที่มันห่อหุ้มไข่ปลาอยู่คุณวรพร

ที่ผ่านมาเคยมีกรณีของหมึก
ถ้าซื้อมาแบบสดเนี่ยเอามาล้างอะ

อาจารย์เจตอธิบายต่อไอ้ถึงเมื่อกันแหละ

เมือกของสัตว์ทะเลเนี่ยมันจะมีสารที่มีโปรตีนเป็นส่วนประกอบ

มันจะเกิดแรงตึงผิวที่วิทยาศาสตร์เลยนะ

แล้วจับกับอากาศเกิดเป็นฟองได้ครับ
เวลาที่เราล้างด้วยน้ำจืด

อันนี้เหมือนกันทุกธรรมชาติของฟอง
พอตีน้ำมากขึ้นฟองมันจะมากขึ้นตามไปด้วย

ถ้าล้างทำความสะอาดแล้วฟองเยอะขนาดนี้ อืม
จะเอาไข่ปลามากินได้ไหมอาจารย์

ผมก็สบายใจไปด้วยอาจารย์ผมชอบกินไข่ปลา
หากเปรียบเทียบฟองที่เกิดขึ้นจากการล้างไข่ปลากับฟองที่เกิดจากน้ำยาล้างจาน
จะเห็นชัดเลยนะฮะว่ารักษณะฟองต่างกัน
ให้อาจารย์เจตอธิบายดีกว่า
กรณีอย่างเงี้ยเราจะเห็นความแตกต่างก็คือว่า
อย่างที่เขาทำว่าถ้าเอาน้ำยาล้างจานนะครับมาผสมน้ำเนี่ย

มันจะเป็นเหมือนกับฟองเล็กๆๆๆแล้วก็แตกตัวค่อนข้างเร็ว
แต่ว่าฟองในกรณีของของไข่ปลาในคลิปนี้
หรือแม้แต่ในอดีตที่มีเรื่องของปลาหมึกสดที่มาล้างและเกิดฟองเยอะๆเนี่ย
มันจะฟองค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนาแล้วก็ค่อนข้างสลายตัวช้านะครับ
มันจะมีส่วนผสมของโปรตีนค่อนข้างเยอะ
เวลาที่เราผสมแล้วก็ตีน้ำเนี่ยครับ
มันจะเกิดเป็นเหมือนกับเป็น สารที่ทำให้จับ อากาศได้ค่อนข้างดี
พอมันจับอากาศได้มันก็เลยจับอยู่ในรูปของฟอง

ก็ไม่น่าจะมีอันตรายต่อร่างกายนะครับ
ตกลงกินได้นะคุณผู้ชม
ก็เดี๋ยวกลับไปทอดเลย จะไปซื้อแล้วไปทอดเลย อะไรนะ

ใช่แต่ก็ไม่เคยเห็น ซื้อแบบทอดสำเร็จทั้งนั้นเลยแต่ก็เป็นความรู้
อันนั้นคือเมือกที่มันเป็นโปรตีน